มาดูบรรยากาศสงกรานเมื่อวานนี้ทั่วไทยกันหน่อยเป็นยังไงบ้าง
รับรองว่าสนุกสนานในทุกพื้นที่จริงนะคะแต่ละพื้นที่เขาก็มีการจัดกิจกรรมกันทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะคะ
พาไปดูนครพนมกันหน่อยเลยดีกว่าที่ถนนข้าวปุ้นค่ะ
ที่นี่คือคักมากถนนข้าวต่างเนี่ยนะรับรองคนมารวมตัวเล่นสงกรานกันเรียกว่าเพียบเลยนะคะ
ปีนี้เขาบอกเขาจัดโซนนิ่งกันทั้งหมด สี่ โซนด้วยกันค่ะ เป็นพื้นที่เล่นน้ำแยกออกมาจากการแสดงสินค้า
การแสดงวัฒนธรรมประเพณีช่วงกลางวันนะคะ บรรยากาศไม่ค่อยคึกคักหรอกกลางวันอะอากาศมันร้อนนะ ครับ
แต่ตกค่ำเท่านั้นแหละค่ะคุณคิดว่าโซนไหนคึกคักสุด
คือเดี๋ยวนี้สงกรานต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเนอะ

จะให้คนไปเล่นน้ำกลางคืนกลางวันคนไม่ค่อยเล่นเพราะมันร้อน
คือจริงเอาง่ายเหมือนไปเต้นแบบเปียกเฉยอะค่ะ
ไม่ได้ไปแบบสาดน้ำใส่กันเพราะว่าเวทีก็จะมีการโปรยน้ำออกมาให้
เอาใจวัยรุ่นนะคะเอาใจขาแดนส์ด้วย
ติดตั้งระบบฉีดน้ำทั่วพื้นที่
แต่ต่อให้สนุกแค่ไหนเขามีจุดตรวจหน้างานนะ
ห้ามดื่มสุราห้ามพกพาอาวุธและแป้งเข้าพื้นที่เด็ดขาด
แล้วก็ตรวจเข้มห้ามลวนลามลามกอนาจารย์ใดด้วย
โซนนี้จะปิดช่วงสามทุ่ม
และคืนนี้จะมีเป็นคืนสุดท้ายใครยังไม่ได้ไป
ไปต่ออีกถนนข้าวหนึ่งของผมเป็นถนนข้าวก่ำอ่านะฮะ
ข้าวก่ำเขาจะมีนี่วงเวียนไดโนเสาร์ครับ
อยู่ในเขตเทศบาลเมืองกรสินนะฮะช่วงค่ำของเมื่อวาน

นักท่องเที่ยวก็ไปเล่นน้ำไปฉีดน้ำกับไดโนเสาร์
หน้าตาไดโนเสาร์คือแบบสนุก
ชุ่มฉ่ำทีเดียวเดินผ่านไปก็โดนฉีดน้ำใส่แบบนี้
งานนี้เขามีการห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอลเข้าไปในพื้นที่ด้วยนะครับ
งานเพิ่งจบไปตอนสี่ทุ่มครึ่งของเมื่อคืนนี้แหละนะครับ
แล้วก็แน่นอนครับวันนี้ก็อีกหนึ่งคืนเป็นคืนสุดท้ายเช่นเดียวกันนี่

เนี่ยเออแต่ว่าดนตรีมันร้าวใจอยู่นะ

งกรานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนถนนข้าวเหนียว
ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้เขาจัดซ้อมคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอลเป็นคืนที่สอง

ประชาชนเรือนแสนเลยค่ะร่วมซ้อมกันสามรอบใช้เวลาหกนาทีครึ่ง
เป็นการเล่นคลื่นมนุษย์ที่ยาวนานที่สุดในคืนเมื่อวานนี้
ก็คุณผู้ชมเรียบร้อยกันไปนะมีความสามัคคีกันสุดเลยอะ

นี่นี่อันนี้อยู่ข้างนอกเกี่ยวไหม ก็อยากอยากจะมีส่วนร่วมด้วยอะ
ขึ้นเหนือไปดูที่พยาวนะครับบรรยากาศเล่นน้ำสงกราน
ตอนกลางคืนที่อุโมงน้ำริมกว้านพยาวครับ
เป็นพันคนแหละครับสนุกสุดเวียงกันเลย
แล้วก็มีเสียงเพลงเปิดให้เต้นกันด้วย
สีสันก็ตะกานตาเปียกชุ่มฉ่ำกันไป
เมื่อคืนก็เป็นคืนที่สองนะครับ
ก็ยังมีต่อเนื่องกันไปก็ไปได้นะครับที่พยาว
ส่วนที่วัดบ้านไร่ในอำเภอด่านคุณทศจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
อันนี้เขาจัดแบบว่าอนุรักษ์ประเพณีหน่อย
เป็นวันกระตันยูบุพการีค่ะ
และเทศกาลสงกรานส่งน้ำรูปหล่อ
พระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคุณปริสุทธโธ
ก็มีประชาชนแล้วก็ศิษยานุสิตเข้าร่วมพิธีอย่างคับข้าง
แน่นสาราการประเรียนกว่า หนึ่งพัน คนเลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นการเสริมสิริมงคลรับปีใหม่ไทยนะ

ปิดท้ายกันที่บรรยากาศการตักบาดน้ำหอมเทศกาลสงกราน
หนึ่งเดียวในจังหวัดตรังที่วัดเขาแก้วอำเภอสิเกาค่ะ
ประชาชนมาร่วมงานครับข้างเหมือนกัน
นิมนต์พระภิกษุสามเณรสี่สิบรูปมารับบาทน้ำหอม
พระครูศรีรัตนาพิวุฒิเจ้าอาวาสก็บอกว่า
มีการเริ่มจัดตักบาดน้ำหอมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้ว
ก็จะได้เข้ากับเทศกาลวันปีใหม่ไทยค่ะ
ก็จะรดน้ำอบน้ำหอมส่งน้ำพระรดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่
แสดงความกระตันยูต่อผู้มีพระคุณผู้สูงอายุ
แล้วก็บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปด้วย